มีหญิงพิการตาบอดแต่กำเนิดคนหนึ่งมาร้องทุกข์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าถูกดีเจสาวชื่อดังใช้ความเป็นแฟนคลับมาหลอกขอยืมเงินสองแสนบาท
ได้คืนมาไม่กี่พันนะครับสุดท้ายถูกเบี้ยว
แถมยังใส่ร้ายว่าเธอเข้าไปคุกคามครอบครัวของดีเจสาวคนนี้ด้วย
เจาะประเด็นจากรายงานของคุณบงกฎช่วยนิ่มครับ
คนที่อยู่ในโลกแห่งความมืดกับเสียงเพลงจากคลื่นวิทยุคือสิ่งที่แยกจากกันไม่ขาด
เพราะมันคือความสุขเดียวที่คนกลุ่มนี้สามารถสัมผัสได้ในยามเหงา แต่ใครจะรู้ว่าความชื่นชอบดีเจเป็นการส่วนตัว
จะทำให้เธอผู้นี้สูญเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตร่วม สองแสน บาท นางสาวรื่นฤดีชอบผลหรือพี่รื่น หญิงพิการตาบ
แต่กำเนิดได้บทเรียนชีวิตครั้งสำคัญที่ทำให้เธอตระหนักว่าการอยู่ในสังคมยุคปัจจุบันไว้ใจใครไม่ได้ง่ายๆด้วยความที่เป็นคนตาบอด
ชื่นชอบการฟังวิทยุเป็นชีวิตจิตใจ จนกลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคลื่นวิทยุชื่อดังคลื่นหนึ่ง พี่รื่นมีโอกาสได้รู้
จักและสร้างความสนิทชิดเชื้อกับดีเจชื่อดังของคลื่นนี้ แต่เธอไม่รู้เลยว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีให้
จะทำให้เธอได้รับบทเรียนแสนเจ็บปวด
ที่เธอจะไม่มีวันลืม

พี่เคยมีคดีกับ
เขาบอกว่าพี่โดนคดีหมิ่นประมาท
แล้วตอนนี้พี่ไม่มีเงินไปจ่าย
ค่าสารเนี่ยสารมาสารโทรมาทุกวันเลย

คือตอนนี้พี่ต้องการเงินสักแปดหมื่น
เพื่อจะจ่ายให้ทางศาลไปก่อน
ด้วยความเชื่อใจและเห็นว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
แต่สุดท้ายพอทวงถามเงินก้อนดังกล่าว

เป็นฝ่ายคุกคามครอบครัวของดีเจชื่อดัง
เขากลัวว่าคนอื่นจะรู้
ว่าเขายืมเงินคนพิการ
พยายามหาเรื่องใช่ค่ะหาเรื่องแม้กระทั่งว่า
แม่เขาเนี่ยทำขนมจีนน้ำยามาให้หนูแล้วมาส่งที่เนี่ย
แล้วบอกว่าหนูเทขนมจีนทิ้งหมด
พยายามหาเรื่องเพราะหลังหนู

รื่นยอมรับว่าเธอไม่ได้เสียดายเงิน
แต่เสียความรู้สึกกับคนที่เคยรู้สึกดี
และให้ความอบอุ่นกับเธอในยามที่เธอเหงาสิ่งที่เกิดขึ้น
ทำให้เธอเครียดมากถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า
แทนที่เราจะได้เอาไปช่วยครอบครัวช่วยน้องช่วยพ่อช่วยแม่เนี่ย
มันกลายเป็นเราให้คนอื่นไป
ทั้งที่จริงน้องสาวหนูบางคนเดือดร้อนด้วยซ้ำ
เรื่องนี้พี่รื่นได้ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว
แต่ตำรวจช่วยเพียงแค่การลงบันทึกประจำวัน
ทำให้เธอตัดสินใจติดต่อทนายวินัยวงเมฆ
นักจัดวิทยุรายการกฎหมายใกล้ตัว

พอทราบรายละเอียดก็ตัดสินใจช่วยเหลือในทันที

ค่าเสียหายลุงเข้มเนี่ยรู้สึก แปดหมื่นหรือแสนจำไม่ได้แน่นอนนะครับ
ซึ่งเขาก็อุทธรณ์ส่วนนี้ว่าไอ้ที่ศาลสั่งให้จ่าย
ในแนวคิดหรือในความเห็นในทางกฎหมายเนี่ย
ถ้าข้อจริงแบบนี้มันเข้าข่ายเป็นการฉ้อโกงได้
ด้านลุงเข้มซันต้าซึ่งถูกดีเจคนดังกล่าว
แอบอ้างชื่อเพื่อไปยืมเงินจากพี่รื่นมาเป็นเงินวางสาร

ทางลุงเข้มซันต้ายืนยันกับทีมข่าวว่า

จึงไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายเงินวางสาร
ผมเองก็เคยโดนสองดีเจชื่อดังเนี้ย หลอกใช้คำหวาน เอารถเข็นไปหนึ่งคัน
ตอนนั้นแม่ก็ไม่สบายแล้วก็เราเอาเสื้อให้ผมทำเสื้อให้หนึ่งร้อยตัว
เป็นเสื้อ เอฟ ซี ของเขาแต่ผมไม่ได้อยากได้เงินหรอก
ผมอยากให้เขาแบบเป็นตัวอย่างคนอื่นเวลาไปว่าใครสื่อเรามีไมค์อยู่ที่ปาก
เราเป็นสื่อเราไปว่าคนคนอื่นก็เสียหาย

ฟ้องไปเรื่อยๆเป็นอุทธรณ์อุทธรณ์ศาล
ก็พิพากษามาให้หนึ่งแสนบาท
เมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็ตอนนี้ผมก็ดีกาต่อ
ทีมข่าวจึงโทรศัพท์ไปสอบถามดีเจคนดังกล่าว
ซึ่งเธอก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และขอไม่ให้สัมภาษณ์พร้อมกับยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ขอตอบโต้ใดต่อเรื่องที่เกิดขึ้น

และให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมาย

บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน